ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เรื่องของแพะในโครงการของรัฐที่ไปส่งมอบให้กับเกษตรกรคนเลี้ยงแพะอย่างเงี้ย
แต่ว่าปรากฏว่ามันล้มตายไปจำนวนมาก
ทางรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เขาก็เลยลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชัยนาทติดตามปัญหาเรื่องการส่งมอบแพะจากโครงการเนี่ยนะคะ
ยืนยันจะดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง
พร้อมกำชับประสุทธิ์ให้ตรวจโรคก่อนจะส่งมอบให้กับเกษตรกรด้วยนะคะ
นายจีรศักดิ์พิพัฒน์พงโสพลรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เข้าไปตรวจเยี่ยมเกษตรกรที่ได้รับแจกแพะตามโครงการ
ตามแนวทางสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ

กิจกรรมเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทางการตลาดและการเชื่อมโยงทางการค้าแพะ ที่บ้านนายเสนอกิจชัยสกุลฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
หลังจากที่มีข่าวกรณีที่แพะที่เกษตรกรบางรายได้รับไปเนี่ยล้มตาย รวมแล้วประมาณ สิบสอง ตัว
ก็ได้ย้ำให้ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทและบริษัทผู้ประมูลงานเข้าดูแลแก้ปัญหาในทุกกรณีค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ทำการตรวจรับแต่อย่างใดนะคะฟังเสียงของรองอธิบดีกรมปศุสัตว์หน่อยค่ะ แพะก็มีการส่งมอบกัน สองพัน ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีการตรวจรับ พอปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็น ปัญหาไม่กี่รายนะฮะแล้วก็แพะไม่กี่ตัว หากมีปัญ
สุวรรณชัยรบประสุทธิ์จังหวัดชัยนาธนะคะ
ก็บอกว่าทางสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดชัยนาธ
เข้มงวดกวดขันในการควบคุมดูแลคุณภาพของแพ้
ที่จะนำส่งให้กับเกษตรกรและต้องส่งมอบให้เกษตรกร
ต้องมีการตรวจโรคเป็นอย่างดีก่อนนะคะ
ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงแพ้เองก็ต้องควบคุมดูแลให้การเลี้ยงนั้นถูกสุขอนามัยด้วย
สำหรับปัญหาการป่วยตายที่พบก็นับว่าเป็นส่วนน้อย
สามารถควบคุมได้ ทางสำนักงานจะเข้ามาตรวจสุขภาพ

ส่วนแพะล็อตใหม่ที่รับมานั้นยังไม่ได้มีการตรวจรับ
อยู่ในระยะการรับประกันของผู้ส่งมอบ
ถ้าหากเห็นว่าไม่ได้คุณภาพก็ต้องนำกลับไปแล้ว
ก็ไปเปลี่ยนให้กับเกษตรกรใหม่ทั้งหมดด้วยค่ะ